คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องดีกันบ้างนะครับ
ความน่ารักเป็นเหตุนะฮะ
เพราะว่าหลานสาวช่วยคุณป้าขายโจ๊ก
แล้วก็เรื่องนี้ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ

อีกอย่างหนึ่งคือขยันขันแข็งด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูภาพจากเพจข่าวเด็ดชนบุรีนะครับ
ได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมภาพระบุว่า
สองพี่น้องมสามและปสี่ยอดกระตันยู

ผู้ปกครองมาขายโจ๊กและก๋วยเตี๋ยว

พิกัดหน้าวัดชากสมอตำบลดอนหัวร่อ

คุณผู้ชมฮะนี่พอเขาแชร์กันแบบนี้
และเห็นภาพของสาวสองสาวน้อยเนี่ย
เขาบอกหน้าตาก็น่ารักด้วยขยันด้วยนะฮะ
ช่วยคนในครอบครัวในการทำมาหากินด้วยนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ไปยังร้านโจ๊กและก๋วยเตี๋ยวเจ๊หยกนะครับ
ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามซุ้มประตูทางเข้า
วัดชากสมหมู่สองตำบลดอนหัวล่อ

บอกพี่กัดไว้เลยเพราะเผื่อใครอยากจะไปอุดหนุนนะครับ
แล้วก็ไปพบกับคุณป้า

และเป็นเจ้าของร้านคุณป้าชนทิชาสิมาตานะครับ
คุณป้าของน้องอายุสามสิบเก้าปีเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็พบน้องสองคนคือเด็กหญิงพัชรทรทองดีนะครับ
อายุ สิบห้า ปีนะฮะถ้า สิบห้า ปีก็เป็นนางสาวแล้วเนาะนะครับ
เรียนอยู่โรงเรียนพานทองต้นสนอยู่ชั้นมสามนะครับ
ส่วนคนน้องนี่คือเด็กหญิงชาลิสาสิมาตาอายุสิบเอ็ดปี
เรียนอยู่โรงเรียนเทศบาลตะบนดอนหัวร่อนะครับ
ชั้นปสี่ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน
นี่กำลังช่วยปรุงช่วยตักอาหารเลยนะฮะ
ซึ่งช่วยคุณป้าทำอาหารแล้วก็เสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้านะครับ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับผู้พี่หน่อยนะฮะ
ก็คือนางสาวพัชรทรนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อและแม่ต้องทำงานคนละที่คนละทางกัน
เธอสองคนนะฮะพี่น้องก็เลยมาอาศัยอยู่กับป้า
และมาเรียนที่นี่ได้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังเลิกเรียนเลย

เพื่อช่วยป้าจัดทำอาหารขายคุณ

โมงครึ่งตอนเย็นนะถึงห้าทุ่มเลยนะฮะ
หลังจากนั้นต้องกลับบ้านเพื่ออะไรรู้ไหมฮะ
ทำการบ้านแล้วก็นอนพักผ่อน
ทำการบ้านดึกมากนะประมาณห้าทุ่มนะครับ

จะมาตั้งร้านตั้งแต่ช่วงเวลาสี่โมงเย็น
ไปจนถึงตีสองจนร้านปิดเลยนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าส่วนสาเหตุที่ต้องมาช่วยป้านะครับ
เพราะว่าต้องการช่วยทั้งพ่อแม่ในการทำมาหากิน
แล้วก็ช่วยคุณป้าด้วยในการที่ทำมาหากินนะครับ
จะได้มีทุนส่งตัวเองและน้องได้เรียนสูง
ทีมข่าวก็ถามว่าเอ๊ะแล้วตอนเลิกเรียนเนี่ย
ไม่อยากไปเล่นกับเพื่อนเหมือนเด็กทั่วไป

น้องบอกว่าในใจไม่คิดเลยไม่ได้อยากไปเล่นเลย
เพราะว่ามาช่วยป้ามาช่วยทางครอบครัวมันได้รายได้ด้วยนะฮะ
ส่วนกับเพื่อนถ้าอยากเล่นก็เจอกันที่โรงเรียนอยู่แล้ว

นี่ส่วนเจ๊หยกเปิดเผยบอกว่า
หลานทั้งสองคนไม่เคยเกเลเลยนะคุณนะ
เลิกเรียนก็กลับมาช่วยที่ร้านทุกวันเลย
แล้วก็ยอมรับว่าหลานสาวสองคนหน้าตาน่ารักคุณ
คือพอเพจเขามีการแชร์เรื่องนี้ออกไป
เขาก็บอกว่าความน่ารักเป็นเหตุ

ทำให้หลายคนสนใจกับร้านอาหารร้านโจ๊กร้านนี้นะฮะ
เพราะว่ามีน้องทั้งสองคนที่หน้าตาน่ารักและขยันขันแข็งด้วยนะครับ
แล้วก็มีลูกค้ามาอุดหนุนก็ชื่นชมเหมือนกันว่า
หลานสาวเนี่ยทำไมขยันจัง
หลานสาวทำไมสวยทำไมน่ารักจังนะครับ
ตอนนี้ก็ยอมรับนะว่าหวงหลานทั้งสองคน
คุณป้าบอกห่วง เพราะหลานหน้าตาดีนะครับแต่โชคดีที่หลานเป็นเด็กดี
เชื่อฟังแล้วก็ภูมิใจในตัวหลานมากนะครับ
ส่วนใครเองก็อยากจะไปอุดหนุนร้านโจ๊กเจ๊หยก
ซุ้มประตูวัดชาติสมอตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ก็ไปกันได้เลยจะได้ไปเจอกับน้องคนขยันทั้งคู่ด้วยนะครับ
นี่ไปให้กำลังใจน้องด้วยนะในพื้นที่ชนบุรีใช่ไหมคะ